เหตุการณ์นี้กันหน่อยนักภาคมวยต้องเข้า
เพราะคนถ่ายคลิปไว้ก็เอาเสียงของนักภาคมวยไปประกอบไว้
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางถนนฮะ
ลุงคนนึงชกต่อยกับผู้ชายอีกคนนึงนะฮะ
ส่วนสาเหตุจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องสอบปากคำคุณลุงท่านนี้
แต่ที่แน่เจ้าหน้าที่ถามลุงนะ
ลุงลุงเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
เขาบอกแม่ผมนะพันเครือยงใจยุทธ์

ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนนะฮะ
บอกว่านักภาคมวยต้องเข้านะครับ
คู่แรกก็เอียดอาร์ตซะแล้วครับ เอาละครับกรรมการธงชัยทองเสวตนะครับบอกเอาอีกหน่อยนะครับแต่ทั้งคู่ก็ยังโอ้ออกมาเต้นด้วยความมั่นใจสี่ยกที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นสี่ยก อุ้ย

เนี่ย นักพากย์ ต้องเข้ายกที่ผ่านมานะครับ โอ้โ ฮ โอ้โฮ
ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยไม่รู้คนไหนฝ่ายน้ำเงินนะ
โอ้ชกฝ่ายแดงเข้าไปแล้วฝ่ายแดงถอยฮะ
แต่ยกนี้กรรมการเข้าห้ามทันที

แล้วคือจากถนนก็เปลี่ยนเป็นสนามมวยได้เลย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเห็นคุณลุงเสื้อสก๊อต
ผมสีขาวนี่ไหมครับโอ้โหสาวหมัดใส่นมคนหนึ่งเลย

เขาถอยอย่างเดียวจนกรรมการก็คือพี่วินมอเตอร์ไซค์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางสี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่ง

ใส่เสียงประกอบนะเสียงการภาคมวยเข้าไปด้วย
บอกโอ้โหมีมวยอยู่กลางถนนแบบนี้
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยอง
ก็ได้ข่าวก็ทราบว่าชายสูงอายุคุณลุงผมขาวคนนี้นะครับ
อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลเนินพระจังหวัดระยอง

โดยพระลูกวัดยืนยันว่าลุงในคลิปอยู่วัดนี้จริง

ทีนี้เจ้าหน้าที่พมจังหวัดก็เดินเข้าไปพูดคุยกับคุณลุงเลย
ว่าคุณลุงทำไมไปก่อเหตุแบบนั้นคุณลุงอยู่ยังไง
คุณลุงบอกชื่อนะชื่อผมนะชนทิชา
นามสกุลคุณลุงบอกเหมือนกันนามสกุลยาวคุณลุงบอกแบบนี้
อายุหกสิบสองปีไม่มีบัตรประชาชนครับ
แล้วผมเนี่ยทำบัตรประชาชนหายไประหว่างไปเล่นน้ำที่ทะเลที่เกาะแห่งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็ถามเกาะอะไรลุงก็บอกเอาเกาะสมุย
ไม่ใช่เกาะเสม็ดนี่ลุงบอกแบบนี้
แล้วลุงบอกว่าลุงเป็นคนระยองนะบ้านอยู่ข้างโรงเรียนสตรีวิทย์ศึกษาถนนตากสินมหาราชเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ถามลุงเป็นใครมาจากไหนนะฮะ
นี่คุณลุงตอบว่าแม่ลุงนะชื่อพันเครือยงใจยุทธ

ก็คือภรรยาของพลเอกชวลิตยงใจยุทธไงคุณนะฮะอดีตภรรยานะฮะ
ส่วนพ่อเนี่ยเสียไปตั้งแต่เด็กแล้วลุงไม่รู้เลยชื่ออะไรนะครับ
ถามลุงว่าลุงลุงทำไมทำแบบนั้นล่ะไปชกต่อยกันกลางแยก
ลุงบอกเออลุงไม่ได้ใช้กำลังอะไรเลย
ลุงแค่ใช้หมัดอย่างเดียวไม่ได้เรียกว่าใช้กำลังลุงใช้หมัดนะฮะ
ส่วนสาเหตุที่ลุงไปทำร้ายหนุ่มกลางสี่แยกเพราะอะไร
เพราะว่าช่วงเช้าแปดโมงสิบห้าของวันที่เก้าธันวาคมเนี่ย
หนุ่มคนนั้นไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนะ
ขี่จักรยานยนต์เข้ามาหาเรื่องลุงในวัดเลย

พอเห็นหนุ่มคนนั้นจอดรถติดไฟแดง
แล้วลุงก็บอกจอดรถก่อนดิลงมาเดี๋ยวนี้เลย

ส่วนสาเหตุที่ลุงไปต่อยผู้ชายคนนั้น
ทางด้านหลวงพี่อ้นนะพระลูกวัดท่านก็บอกเหมือนกัน
มีผู้ชายคนหนึ่งแหละขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในวัด
คาดว่าจะเข้ามาแห่คุณลุงชนทิชาก่อน
ลุงเกิดความโมโหก็เดินออกไปหานุ่มคนนั้นแหละ
แล้วเกิดการชกต่อยกันจริงนะครับ
เรื่องชกต่อยก็ว่ากันไป

แจ้งความก็ยังไม่เป็นคดีนะครับแต่เรื่องการช่วย
คุณลุงเพราะว่าเจ้าหน้าที่พมลงพื้นที่แล้วใช่ไหมก็จะพา

ประชาชนเพราะลุงไม่มีบัตรเลยนะ
ลุงบอกลุงทำหายไปตอนที่ไปเล่นน้ำที่เกาะสมุย
ถ้ามีบัตรประชาชนจะได้รับสิทธิ์ผู้สูงอายุด้วย
แล้วก็ต้องพาไปตรวจร่างกายห้าโรคสำหรับคนแก่นะฮะ
ตรวจเรื่องจิตเวทด้วยแล้วก็จะติดตามหาญาติ

เพราะพระลูกวัดบอกลุงก็มาอยู่วัดตรงนี้นานแล้วเหมือนกัน
นะฮะ ค่ะ